ทำแบบนี้คนก็ต้องตำหนิก็ต้องด่าสิครับ
เพราะว่าคุณขับรถขึ้นไปถึงบนผาหัวสิงนู่น

ซึ่งจริงตรงนี้มันเป็นจุดที่ให้คนเดินขึ้นไป
แล้วทางมันแคบแต่คุณขับรถขึ้นไปได้ยังไง
ใช่ในโลกโซเชียลเขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แฮชแท็กนะ

ลองคิดดูสิตอนคุณขับขึ้นไป
แล้วกว่าคุณจะจอดแบบนี้ได้มันต้องแบบโอ้โห
ถอยหน้าเดินหน้าถอยหลังไปมาไปมาแบบนี้
แล้วถ้าพลวดพลาดตกลงไปเนี่ยโอ้โหมันจะเสียชื่อเสียงของ

แล้วก็อันตรายต่อตัวคุณด้วยนะครับ
นี่ฮะกรณีเพจชวนเที่ยวภูทับเบิกสุดทนครับ
โพสต์ข้อความและภาพนี้บอกว่าสิ่งที่ไม่ควรทำ

แฮชแท็ก เซฟผาหัวสิงแฮชแท็กที่นี่ภูทับเบิกนะครับ
แล้วก็นักท่องเที่ยวสี่คนที่นำรถไปจอดไว้
บริเวณผาหัวสิงภูทับเบิกตำบลวังบานอำเภอลมเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์
ทีนี้ครับมีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น
คุณว่าน้อยไหมล่ะ ไม่น้อยฮะเพียบเลยฮะตำหนิติเตียนครับ โอ้โหเพียบละสิ
ผู้สื่อข่าวได้พูดคุยกับเจ้าของเพจซึ่งเป็นผู้ถ่ายภาพ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็น
ของวันที่ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ได้ขึ้นไปถ่ายภาพบรรยากาศแล้วก็หมอกบนยอดดอยภูทับเบิก
ยอดภูทับเบิกไม่ใช่ยอดดอยนะยอดภูนะฮะ
เพื่อนำมาอัปเดตให้ลูกเพจของเราได้ทราบว่าโอ้โหช่วงนี้

ฝนตกมาก่อนหน้านั้นทำให้มันเขียวชะอุ่มแบบนี้นะ
ขณะที่กำลังถ่ายภาพอยู่นั้นได้เห็นรถยนต์แล้วก็ผู้โดยสาร
ที่มากันกับรถสี่คน
ขับรถมาจอดที่บริเวณผาหัวสิงเลย

ซึ่งบริเวณดังกล่าวเป็นพื้นที่แคบและด้านล่างเป็นเหวลึก
ประกอบกับช่วงดังกล่าวฝนก็เพิ่งจะหยุดตก

เออจริงเขาไม่ให้ขึ้นทะลุไปตรงนี้แล้วนะฮะ
ปกติแล้วนักท่องเที่ยวจะเดินเท้าเข้าไปถ่ายรูป
ห้ามนำรถยนต์ขึ้นไปบริเวณนั้นเด็ดขาด

ก็เลยต้องบันทึกภาพเอาไว้ถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม
คำนึงถึงความปลอดภัยของตัวท่านเองแหละ
เพื่อนำภาพมาลงเตือนให้กับลูกเพจให้ทราบ

แล้วก็ห้ามทำตามเด็ดขาดเพราะอาจจะเกิดอันตรายถึงชีวิตนะครับ
ผมซูมกล้องไปที่จุดสูงสุดของผาหัวสิงหรือจุดชมวิว
ที่ ทุกคนที่เดินมาเที่ยวแล้วจะต้องเดินขึ้นไปถ่ายรูปตรงนั้น
กลับไปเจอภาพที่มีรถ จอดอยู่นะครับคันสีขาว

ก็เลยเอ๊ะทำไมเขาถึงกล้าที่จะนำรถ
ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่อันตราย
แล้วเขาใช้แค่พื้นที่ตรงนั้นแค่ทางเดิน
แต่ไม่สมควรที่จะแบบว่าคือเอารถขนาดใหญ่ขึ้นไป
อืมนะครับทางเจ้าของเพจพี่เขาก็กลัวแหละคุณกลัวมันเกิดอันตรายนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาท่องเที่ยวด้วยความสุขไม่อยากให้มาทำกันแบบนี้นะครับอะ ก็ฝากไว้นะค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับอะไรที่ไม่ควรจะฝ่าฝืนก็ไม่ต้องนะครับแล้วก็ฝืนเอารถขึ้นไปขนาดนี้มันอันตรายต่อตัวคุณเองด้วย
โอ้โหแต่ถ้าพูดถึง วิวตรงนี้สวยมากเนาะ วิว สวยนะลมพัดมาเลย ค่ะตรวจสอบกันแล้วกันใครจะไปเที่ยวที่ไหนก็เคารพกฎของสถานที่นั้นๆด้วยนะคะ อยากไปเที่ยวจริงๆเลยนะฮะ